เอามาดูต่อกันที่ความหวานคู่นี้กันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับเชียร์แล้วก็ไฮโซบิ๊กนั่นเองค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยไฮโซบิ๊กเขาลงรูปคู่ของเชียร์เปิดตัวกันไปแล้วใช่ไหม
แล้วก็นี่คู่หวานนี้นะลงรูปหมู่บ่อยเลย

พักหลังคือมันเพิ่งมาเปิดตัวรูปคู่ไม่นานเองพี่แจ๊ค
แล้วก็ล่าสุดงานแต่งเพื่อนรักตั้งแต่สมัยเรียนเนาะศึกษานารีอย่างโยเกิร์ต
เชียร์ก็เลยขอลงรูปคู่ไฮโซบิ๊กนะครับ
บอกว่าแหมเปิดตัวจริงจังต้องหวานฉ่ำกันวันยันวันวันวาเลนไทน์แน่นอนเลยนะคะ
แล้วเขาก็เดากันไปว่าที่ไม่รับงาน
เพื่อจะดินเนอร์กันสองต่อสองกับไฮโซบิ๊กหรือเปล่านะ

ไอเลย ไออ๋อไม่ไม่ไม่ใช่ค่ะ โคโรนาเหรอคะ

ไม่ได้แพลนเรื่องงานไว้สำหรับปีนี้ค่ะ
แนนเวลาส่วนตัวให้มากกว่า
ก็อาจจะแบบไปทานข้าวอะไรอย่างนี้นะคะใช่ปกติค่ะ
คนมีความรักก็ต้องเข้าใจนะคะงานไว้ที่หลังหัวใจต้องมาก่อน
เออนะคะแต่ว่าไฮโซบิ๊กเนี่ยเขาทำเกี่ยวกับธุรกิจแบบว่า
ไวไฟ โอ้ก็คือแบบล่ำซำอยู่นะคะต้องรอดูแล้วค่ะ ใช่
ว่าวาเลนไทยจะมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่าค่ะ